มาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็ต้องตามกันต่อค่ะ
กรณีเด็กอายุ สิบห้า ปีถูกยิงเสียชีวิตโดยกลุ่มวัยรุ่นซุ้มโจรที่เป็นคู่อริอยู่ที่ย่านรามคำแหง หกสิบ อะค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะตำรวจเนี่ยบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีค่ะ
รออยู่นะคะเพราะว่าจะขอหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุ
ส่วนมือปืนที่ลั่นไกยิงเนี่ยคาดว่าประมาณวันสองวันนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่สนประเวทวันนี้ค่ะ
ซึ่งพ่อกับแม่เข้าให้ปากคำตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
กับแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะนะคะ
ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมก็คือใบมรณบัตรของลูกชาย

พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้คดีคืบหน้าไปมากแล้ว
รู้ตัวคนที่ยิงปืนในคืนวันเกิดเหตุแล้วอย่างน้อยหนึ่งราย
แต่ว่าพยานหลักฐานยังไม่ชี้ชัดเพียงพอว่าใครเป็นคนลั่นไกยิงผู้ตาย
ตำรวจบอกว่าขอเวลาอีกประมาณวันสองวันนะคะ
ก็ถึงจะรู้ตัวจะให้ความชัดเจนกับครอบครัวได้
แล้วก็บอกข่าวดีว่าวันพรุ่งนี้นะคะอาจจะสามารถขออำนาจศาล
ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้
ซึ่งครอบครัวก็เข้าใจว่าตำรวจเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่เป็นคนลั่นไกล
แต่ตัวแปรตัวนี้ก็คือยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เนื่องจากในรูปแบบของคดีที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะมีความคืบหน้า
คือจะสามารถ แม่ไม่แน่ใจว่าแม่พูดถูกหรือเปล่านะ
คือสามารถออกหมายจับคือดำเนินคดีกับทางน้องเยาวชน
ที่มีการกระทำการทะเลาะวิวาสหรือทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ
ส่วนน้องส่วนคนที่ที่ลั่นไกลอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าน่าจะได้ให้คำตอบ
กับทางครอบครัวไม่น่าจะเกินหนึ่งวันสองวันนี้
ใช่ค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามกันอย่างเต็มที่
ค่ะนี่แหละค่ะทางครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเรื่องก็ยังไม่มีทางฝ่ายของ
ซุ้มฝั่งรามคำแหงหกสิบทั้งเด็กและผู้ปกครอง
มาแสดงความเห็นใจหรืออะไรกับทางครอบครัวเลย
และเห็นว่าถ้าจริงใจเนี่ยจะหาเบอร์เนี่ยมันก็ต้องหาได้
จากสื่อมวลชนอยู่แล้วแต่การไปตั้งโต๊ะแถลงผ่านขอโทษเอ่อขอโทษ
ผ่านสื่อมวลชนฝ่ายเดียวอย่างนี้จะพูดอะไรก็ได้
ถ้าจริงใจเนี่ยมาหามาพูดคุยมาขอโทษกันต่อหน้า
อันนี้จะแสดงความจริงใจได้ดีกว่า

แต่มาแถลงกับสื่อมวลชนแบบนี้ นะคะครับ
คุณผู้ชมซุ้มโจรนี่คือคือชื่อกลุ่มนะ
นะครับ ตั้งชื่อแบบพร้อม เข้าคุกเลยนะ ใช่ค่ะ นะ